ไปดูเรื่องของปัญหากู้ภัย
ทะเลาะวิวาสกันหน่อย มีค่ะ คราวนี้อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ เอาอีกแล้วเหรอฮะ
โรงพยาบาลหัวหินประจวบคิริขันก็เลยเรียกสองมูลนิธิ
ที่เขาอยู่ในพื้นที่เดียวกันมาเจรจาแบ่งกันทำงาน
ตกลงว่าจะทำอย่างไรแบ่งพื้นที่กันแบบไหน
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันมากว่า เก้า ปี

ก็เลยอยากจะคุยกันว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นยังไง
แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอยู่ดีนะคะ
นายรุธประทีปธรรมระพีพัฒน์นายอำเภอหัวหิน
และนางสาววาสนาจังพาณิชย์
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหินฝ่ายบริหาร

แบ่งพื้นที่การทำงานระหว่างมูลนิธิเพชรเกษม
กับมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน

ระหว่างสององค์กรกู้ภัยในพื้นที่หัวหิน

ที่ผ่านมาเขามีเหตุทะเลาะวิวาดกันหลายครั้งนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพัน
มีการยกพวกตีกันในโรงพยาบาลหัวหินเลยค่ะ
ก็เกิดจากการวิ่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในพื้นที่
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะคะ
ด้านนางสาววาสนาจังพาณิชย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าปัญหานี้เนี่ย

ก็อยากจะให้กู้ภัยทั้งสององค์กรที่ก็มุ่งเน้นประโยชน์
เรื่องของการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นหลัก
มาดูแลเรื่องนี้มากกว่าการทะเลาะวิวาดกันเอง
โดยทางโรงพยาบาลหัวหินจะเป็นศูนย์สั่งการ
ก็ยืนยันด้วยนะว่าทางโรงพยาบาลหัวหิน
ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติหรือว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนค่ะ
เพราะว่าทางเพชรเกษมเองเขาก็วิ่งเต้นที่ว่าจะขึ้นมูลนิธิให้ได้ใช่ไหมคะ
มุ่นเต้นเพื่อรับผิดชอบให้ลงทะเบียนนะคะ

เขาก็อยากได้ในส่วนที่เขาเป็นตำบลของเขา
เหมือนของสว่างก็อยากอยู่ในตำบลหัวหินถูกไหมคะ
แต่คำว่าตำบลหัวหินมันฟ่างมันมีต้องหลายต้องหลายตำบล
แต่ว่าแต่ละตำบลนี้โรงพยาบาลได้ไปสร้างไว้แล้ว
อย่างอบตห้วยสัตว์ใหญ่อะไรพวกนี้ก็จะมีของหน่วยกู้ชีพของตัวเองอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็เลยว่าของทางหินเหล็กไฟเนี่ยคุยกับท่านนายกไว้ว่าท่านจะทำเอง
ตอนนี้ก็คือรอประคับประคองให้ให้ทางทางของท่านนายก หินเหล็กไฟค่ะเป็นคนดำเนินการต่อ
ส่วนหน่วยกู้ภัยทั้งสององค์กรก็ยอมรับนะบอกว่ามีความซ้ำซ้อนกันในเรื่องพื้นที่ของการทำงาน
ที่ยังไม่มีการแบ่งให้ชัดเจนหลายครั้งก็เลยทะเลาะวิวาดกัน
แต่ยืนยันว่าทั้งสององค์กรก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันนั่นแหละคือช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บ
โดยทั้งสององค์กรได้ขึ้นทะเบียนพระราชบัญญัติระบบการแพทย์ฉุกเฉินอย่างถูกต้อง
ซึ่งทางโรงพยาบาลต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้
เพราะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งแบบนี้ขึ้นอีก
ผมบอกนะครับว่าการกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ

วันหนึ่งคุณมีจิตใจที่จะช่วยชาวบ้าน

คุณอย่างนู้นคุณอย่างนี้ผมก็คงไม่ใช่

ประกอบเรื่องในการขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการ

ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะครับ

ทั้ง สิบหก หมู่ให้ขึ้นทะเบียนระบบการแพทย์ฉุกเฉิน
อยู่ในพื้นที่อบตหินเหล็กไฟนะครับ
โดยมีท่านนายกนาวินมูลมงคลได้เซ็นมอบพื้นที่ให้

เราก็ใช้ระเบียบตัวนี้ไปแนบเรื่องนะครับในการขึ้นทะเบียน
ก็สุดท้ายแล้วก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแต่ติดปัญหาซับซ้อนกัน
ซึ่งยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับ
ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลาร่วมๆสิบปี
ปัญหาร่วมสิบปีแล้วนะคะซึ่งทางมูลนิธิเพชรเกษม
ระบุว่าสามารถทำงานช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้จริงค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครผ่านมาฝึกอบรม อย่างถูกต้องนะคะ
ก็มีทั้งรถพยาบาลรถกู้ภัยคอยวิ่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ซึ่งเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดปัญหากู้ภัยของทั้งสององค์กร
เพราะว่าอำเภอหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยว
ถ้าหากเกิดปัญหาทะเลาะวิวาสของหน่วยกู้ภัยกันเองเนี่ย
ก็ย่อมจะเสียภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวได้นะคะ
ก็จะมีการเรียกประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งต่อไปค่ะ
เพราะว่าครั้งนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปของปัญหาที่เกิดขึ้นมานานอยู่ดี ครั้งต่อไปคืบหน้า